หกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐ
มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อย่างที่เราทราบข่าวว่าอาจจะมีคนตกค้างอยู่ริมถนน
รอการใช้สิทธิการรักษา
แต่ว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ไม่เคยได้เห็นข่าวนี้ไม่เคยได้รับรายงานข่าวนี้เลย
นะฮะแต่ว่ายอดคนที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
แล้วก็ไม่มีที่พักพิงไปอยู่ตรงนั้นค้างตรงนี้
ไอ้เพจดังเขาไปหาเจอนะ
แต่ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า

สายหมายต้องรอดครับโพสต์ภาพพร้อมข้อความการไปช่วยเหลือ
ผู้ชายสูงอายุรายหนึ่งนะครับระบุว่าพบคุณตาอายุหกสิบเอ็ดติดโควิดฮะ
ไม่กล้ากลับบ้านกลัวคนในครอบครัวจะติดไปด้วย
ต้องมาอาศัยนอนอยู่ที่หน้านะครับเป็นสาราหน้าวัดสุทธิสะอาด
ถนนนิมิตรใหม่คลองสามวา นอนมาสองคืนแล้ว
ล่าสุดครับประสานนำส่งศูนย์พักคอยที่เขตคลองสามวาครับ
เช่นเดียวกับเมื่อคืนที่ผ่านมาเพจสายขออภัยฮะเส้นได้นะครับ
เส้นได้เนี่ยไปช่วยเหลือนะครับ
ผู้ชายหลายคนนะฮะที่รูปร่างผอมนะครับ
มีออกซิเจนอยู่ในระดับต่ำนะฮะจึงรีบให้ออกซิเจนเบื้องต้น
ให้ออกซิเจนรอจะไปส่งโรงพยาบาลเตียงมันเต็ม
นะครับก็เลยให้ออกซิเจนแล้วก็ประสานหาโรงพยาบาลไปด้วย
ในที่สุดนะครับก็มีรถพยาบาลมารับไป
เป็นที่น่าสังเกตครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยอดผู้เสียชีวิต
ขออภัยฮะยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้น
ตั้งแต่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงวันนี้นะ
ยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ระดับสูงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายต่อวันแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นมา
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตที่ผมบอกไปเบื้องต้นก็คือสูงขึ้นเหมือนกัน
คือเมื่อก่อนเฉียดสามสิบเดี๋ยวนี้สามสิบกว่าไปแล้วครับ

กรณีผู้ติดเชื้อที่มันยอดสูงขึ้นนะครับตลอดจนภาพของผู้ติดเชื้อ
ที่ไม่มีสถานพยาบาลรองรับ
ต้องขอความช่วยเหลือไปยังกลุ่มจิตอาสา

ยืนยันว่าไม่มี

ไม่มีสถานการณ์ที่ผมอ่านไป
ท่านย้ำบอกว่าสถานสถานพยาบาลทั่วประเทศ

โฮมไอเซเลชั่นก็พร้อมยาเพียบครับ
ครับ เช็คกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขทุกวัน นะครับ
จำนวนเตียง ที่ มีอยู่ใน
โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ มัน
ก็ยัง มีความพร้อม ในส่วนของ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ตอนนี้ก็มีการประเมินว่าจะสูงขึ้นที่เราจะปรับระบบสปสชที่ ปรับแล้ว
ปรับแล้วก็ที่ลงนามไป
เรื่องยูเซฟ นะครับ

ก็อยู่ที่นี่ เราไม่ได้
กเลิกการรักษา ผู้ป่วยโควิด แต่
เรารักษาตามสมมุติ
ฐานของโรค คุณผู้ชมครับ

ฐมนตรีนะครับ ขอเลื่อน
เลื่อนสิ่งที่คุณอนุทินเสนอไป คือ
เลื่อนประกาศใช้นะฮะ คือให้ประชา

ก็ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปอ้างประกาศเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณผู้ชมงงนะฮะก็คือเรื่อง

แบบเดิมไม่เอาโควิดสิบเก้าออก

ครับเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะมาดู

เชื้อวันนี้เจมส์จิฮะ
คุณเจมส์จิจิรายุตั้งศรีศุกร์
ครับโพสต์ไอจีบอกว่าติด
เชื้อโควิดนะฮะบอกว่าวันนี้

คอมีไข้สูงตอนนี้ได้รับการรักษา

แล้วผมต้องขอโทษงานทุกงาน
หลังจากนี้ที่ต้องถูก
เลื่อนไปก่อนจนกว่าจะรักษาหา

ทบมาณที่นี้ด้วยขอให้ทุกคน

เข้มข้นตอนนี้อยู่ในระดับสี่นะคะ